จากเหตุการณ์วัยรุ่น หก คนที่ไปรุมทำร้ายชายวัย สามสิบ ปี
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีนะครับ

โดยชายวัยสามสิบปีก็บอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นเลย
นะครับแล้วอยู่ถูกรุมทำร้ายแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้มีความคืบหน้าล่าสุดวัยรุ่นที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้ว
แต่ทุกคนตอนแรกเขาปฏิเสธนะปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ
อ้างว่าถูกท้าทายก่อน
แต่ก่อนหน้านั้นชายวัยสามสิบปีก็อ้างเหมือนกัน

เกิดอะไรขึ้นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อน
ปรีเข้าไปหากลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเมาสุรา
อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนเกิดการบรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
นายชาญชัยเพ็งคล้าอายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นผู้เสียหาย
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็แวะไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ห่างจากปั๊มน้ำมันแห่งนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็ไปกับเพื่อนนะนะ บอกไปทานข้าวกันตามปกติ ค่ะ
แต่ขณะที่กำลังออกจากร้านคือทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เห็นแหละว่ามีกลุ่มวัยรุ่นซึ่งมาเที่ยวที่ร้านอาหารอยู่คนละฝั่งกับถนน
คือแถวนั้นมันมีร้านหลายร้าน เกิดคำเหม็นกันกับคู่อริ
ตัวเขาเองนะครับก็ไม่ได้สนใจ
เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นคงท้าทายจะชกต่อยกันเองเนี่ยนะ
นายชาญชัยไม่สนใจจึงเลี่ยงด้วยการขี่รถจักรยานยนต์ออกมากับเพื่อน
แต่หลังจากนั้นประมาณ สามสิบ นาที
คือนายชาญชัยเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์แวะมาที่ปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อของ
เขาบอกว่าอยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ก็เลยมาซื้อของที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
และบังเอิญนะครับก็มาเจอกับวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวอีก
ตอนแรกเห็นวัยรุ่นมากันแค่สองคน
และอยู่วัยรุ่นก็มาพูดจาท้าทายเขา
ตัวเขาเองบอกเขาก็เป็นผู้ชายเขาก็มีศักดิ์ศรีเขาไม่ยอม
เห็นมาสองคนเขาเอาอยู่พูดแบบนี้นะ
แต่ปรากฏว่าขณะอยู่ในช่วงของการชุลมุนวุ่นวายเริ่มชกต่อยกันแล้ว

และตัวเขากำลังโดนชกต่อยกันอยู่เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขับรถเก๋งมาจอด
แล้วก็ลงมากรูทำร้ายเขาเลย
เตะทั้งต่อยทั้งกระทืบจนเขาบาดเจ็บแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าตัวตัวได้
คือปกติไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนใช่ไหม?
เหมือนเจอกันที่เซเว่นแล้วมีเรื่องกันอย่างนี้เหรอคะ ครับ

นะครับก็เป็นช่วงที่ตำรวจก็สอบปากคำเขานะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกสมพรพุกหอมภูมิกับ

จากการสอบสวนกลุ่มผู้ก่อเหตุและผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย

เขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายให้การขัดกัน
โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่ามีการพูดจาท้าทายกันจริง
แต่ฝ่ายที่เริ่มก่อนคือฝั่งของนายชาญชัย
จังหวะที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาสเนี่ยนะครับ
สองในหกวัยรุ่นนอนเมาสุราอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แต่ทางฝั่งนายชาญชัยจอดรถจักรยานยนต์
และปรีเข้ามาท้าตัวต่อตัวกับคนที่นอนเมาอยู่ก่อน

ส่วนกลุ่มเพื่อนที่ขับรถยนต์มาผสมโรงนั้น
คือไม่ได้มีการนัดให้มารุมผู้บาดเจ็บ
แต่ผ่านมาแล้วเห็นเหตุการณ์ว่าเพื่อนของเขาเนี่ย
ถูกทำร้ายถูกนายชาญชัยทำร้ายอยู่
ก็เลยลงมารุมนายชาญชัยนะครับ
อันนี้ฝั่งของกลุ่มวัยรุ่นให้การไว้แบบนี้
ทั้งนี้กลุ่มวัยรุ่นทั้งหกคนเป็นจังหวัดพระนครสิทธิยา
มาเที่ยวร้านอาหารที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประจำ
และทุกครั้งที่เที่ยวเสร็จก็จะมานัดเจอกัน
ปั๊มน้ำมันแห่งนี้แหละครับเพื่อกลับบ้านพร้อมกัน
และระหว่างที่มีเรื่องกับผู้บาดเจ็บ
เพื่อนมาถึงที่ปั๊มพอดิบพอดี
และเห็นว่ามีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ก็เลยเข้าไปช่วยผสมโรงนะครับ
ส่วนหลังก่อเหตุที่มีการหลบหนีไปในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนั้น
เข้าใจว่านายชาญชัยเสียชีวิต

ว่าไปรุมนายชาญชัยจนนายชาญชัยตาย
เพราะตอนนั้นนายชันชัยสลบเหมือดเลยนะครับ

แต่เมื่อมาเห็นข่าวว่านายชาญชัยเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บยังปลอดภัยยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยขอเข้ามอบตัวกับตำรวจดีกว่าไม่อยากหนีแล้ว
ด้านพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหากลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บ
ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้ครับ